เพราะว่าหลายคนแตกตื่นเรียกว่าจ้าละวันกันเลยทีเดียวนะคะ

ขับสเปะสปะสเปะสปะคนเดียวไม่เป็นไร
แต่ขับฝ่ารถยนต์คันอื่นเดินหน้าถอยหลัง
พุ่งชนคันอื่นไปมากมาย
ฝูงชนเขาต้องล้อมกันเข้าสกัดจับ

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้พร้อมกันเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองไกเซรี

ซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมของตุรกีค่ะ

แล้วก็อยู่ในรถยนต์คันสีดำกับแฟนสาว
แต่จู่เกิดบันดาลโทษะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ

แล้วก็ออกมาจากถนนสายหนึ่งแบบนี้
คนขับรถคนนี้เนี่ยพยายามเร่งเครื่อง

เพื่อจะหลบหนีจากฝูงชนค่ะ
ก็ทำให้รถไปชนเข้ากับรถคันอื่น

ท้ายที่สุดฝูงชนเองก็แตกกระเจิงเหมือนกัน

พร้อมกับมีดยาวในมือด้วยคุณผู้ชม
แฟนสาวที่อยู่ในรถด้วยกันก็พยายามวิ่งลงมาห้ามแล้วนะคะ

ว่าเหตุการณ์ดำเนินไปเป็นเรื่องราวแบบไหนต่อ